ว่าใครคือกุญสือใครคือคนเขียนบทละคร
ที่จะทำให้คนบนเรือทั้งห้าคนนั้นรอดจากคดี
เมื่อวานนักข่าวถามทนายเดชาแบบโอ้โหทนายบอกเถอะบอกชื่อมา
บอกใบ้ก็ยังดีใช่ชื่อย่อตัวนี้ไหมใช่คนนี้ไหม
ไม่ยอมบอก ไม่ยอมบอกออกมาจากปากสักนิดเดียวเลยว่าชื่ออะไรอืม ค่ะ
แต่มีบอกนิดนึงแหละเป็นผู้ชายรู้แค่นี้แหละค่ะ
ทนายเดชาค่ะทนายความของคุณแม่ตังโมนะคะ
ให้สัมภาษณ์แหละค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้
ทนายเดชามองว่าในเรื่องของคดีเนี่ย
ถ้าเอาจริงน่าจะมีผู้ต้องหาหกคน
ถามว่าเอ้านอกเหนือจากคนบนเรือเขามีกันแค่ห้าคนแล้วอีกคนล่ะ
ทนายเดชาบอกอ้าวก็ต้องเป็นกุญสือของคนบนเรือไง

คนที่ชี้แนะบอกให้คนบนเรือพูดตรงกัน

อ่าใช่ส่วนคนบนเรือที่ยังไม่ถูกตั้งข้อหานะคะ
ก็คือคุณกระติกกับคุณจ๊อปนี่แหละค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าถ้าสองคนนี้พูดความจริงหมดเนี่ย

แต่ถ้าพูดไม่หมดจะถือว่าเป็นผู้ต้องหาในที่สุดค่ะ

แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของกุญซืออะหลายคนอยากรู้

มีอีกนิดนึงเคยเจอพิธีกรคนดัง
และกุญสือคนนี้นี่แหละเป็นคนวางแผนเขียนสคริปต์
ดเบือนข้อเท็จจริงให้เบิกความเท็จ
จนทำให้คนบนเรือเข้ามาพบพนักงานสอบสวนช้า
แล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์กันนั่นแหละตอนนั้น
ทั้งที่บุคคลดังกล่าวเขาบอกว่าอยู่ในวงการนักกฎหมาย
มีความรู้ด้านกฎหมายแต่กลับกระทำผิดซะเอง
ตำรวจมีพยานหลักฐานในส่วนนี้อยู่แล้วอยู่ในสำนวนค่ะ
เนื่องจากคนบนเรือมีการยอมรับแล้ว
ก็คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนในการดำเนินคดีกับกุนซือคนนี้ค่ะ
คุณซื้อก็หลักฐานพร้อมแล้วครับนะครับอาทิตย์หน้าจบหมด
บนเรือทั้งหมดนะคาดว่าจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด
กุญซือนะทุกอย่างน่าจะจบภายในอาทิตย์หน้าหมด
เขาก็ยอมยอมรับแล้วคนบนเรือนะว่าเนี่ยมีคนนี้แหละ เป็นคนที่เขียนบทละครเขียนสคริปต์นะครับนะ
เดี๋ยวก็ได้เห็นหน้าแล้วนะรออีกนิดเดียวไม่กี่วันเนี่ย
หน้าคุ้นหรือไม่ก็แล้วแต่นะเราดูนะเราก็ไม่รู้นะ

เนี่ยฮะก็ถามทนายเดชาว่าสนิทชิดเชื้อหรือเปล่านะใช่หนึ่งในห้าอรหันต์
ตอนแรกจะไปทำคดีให้คุณแม่คุณแตงโมหรือเปล่า
ไม่คิดว่าจะทำกันขนาดนี้ทำไมไปสร้างเรื่องกันวุ่นวาย
แต่แม่เองค่ะคือยังมีการคุยกับคุณปอ
และจะบอกตลอดว่าทำอะไรไปบ้างอะนอกจากคนบนเรือและกุนซือแล้วเนี่ย
มีกลุ่มอื่นนะคะที่จะถูกดำเนินคดีร่วมด้วย
ทนายเดชาบอกว่ากลุ่มนี้ก็คือพวกหิวแสงนั่นแหละ
อย่างเช่นคนที่ชอบเอาคลิปวิดีโอหลังเกิดเหตุ
มาระบุว่าเป็นคลิประหว่างเกิดเหตุ
กลุ่มคนที่จัดทำคลิปวิดีโอปลอมพวกตัดต่อทั้งหลายเนี่ย
อาจจะโดนดำเนินคดีด้วย
จริงก็มีคนออกมาพูดเรื่องคดีคุณตังโมเยอะพอสมควรนะนะคะ

คดีตังโมหลุดแน่นอน
และพยายามเชิญชวนให้ผู้ต้องหามาติดต่อตนเอง
ตอนแรกผมนึกว่าคนนี้เขาจะมาช่วยแตงโม
ที่ไหนได้เสนอตัวช่วยผู้ต้องหา
ใครกันที่ทนายเดชาพูดถึง
ยังคงเป็นปริศนาต่อไปค่ะ

เช้าวันนี้ทนายเดชาก็ยังคงมีการโพสต์ข้อความระบุนะคะว่า

แซนจะเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
และวันนี้อาจจะมีข่าวดีเพิ่มเติมว่า
ใครจะต้องถูกดำเนินคดีเป็นรายต่อไป
เชื่อผมแก๊งสปีดโบ๊ทบนเรือห้าคนไม่รอด

มีคนมองไปว่ากุญสือหรือว่าคนเขียนบทละครเนี่ย
เป็นทนายตั้มหรือเปล่านะครับ

แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์รวมถึงการคุยกับทนายบรณรงค์ด้วย
เกี่ยวกับคำถามที่สังคมถามว่าคุณเป็นกุญสือหรือไม่นะฮะ
ทนายตั้มบอกว่าไม่ใช่ผมแน่
เพราะตัวผมเองไม่ได้เป็นกลุ่มแรกที่คนบนเรือเนี่ย
ได้เข้ามาปรึกษาแต่เป็นกลุ่มที่สามแล้ว
และไม่ได้รับเป็นทนายความด้วยซ้ำ
และได้พูดคุยกับทนายเดชาแล้วเหมือนกันนะครับ
โดยทนายเดชาก็ยืนยันบอกสิ่งที่พูด
ว่าเป็นกุญสือหรือเป็นคนเขียนบทละครเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงทนายตั้มและไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นทนายดังนะครับ
บอกแค่ว่าเป็นทนายผู้ชายและเคยไปออกรายการที่มีพิธีกรดังนะครับ
ส่วนตัวของทนายตั้มมองว่าตำรวจกำลังเบี่ยงเบนประเด็นนะ
ให้สังคมเข้าใจว่าเป็นตัวผม
เพราะตัวผมก็ค่อนข้างมีปัญหากับตำรวจหลายเรื่อง
หลังจากที่เป็นคนออกมาเปิดเผยในประเด็นเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะครับ
ก็ย้ำกันอีกทีทนายตั้มบอกว่าไม่ใช่ผมแน่นอน
ถ้ามีหลักฐานก็จัดมาดีครับจัดมาดีครับ

และหลังจากนี้จะถือโอกาสในการชี้แจงความจริงด้วยนะฮะ
ว่านี่คนบนเรือพวกคุณมาปรึกษาอะไรผมบ้าง
และผมแนะนำอะไรไปบ้างรับรองว่าเป็นข่าวดังแน่นอน
ทนายตั้มเปิดออกมาแบบนี้หลายคนก็อยากรู้นะครับ
ส่วนเมื่อคืนนี้ทนายบรณรงค์แก้วเพชรต่อสายหาทนายตั้มเหมือนกัน
ถามชัดว่าเฮ้ยอยู่เป็นกุญสือให้คดีแตงโมหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็เป็นกุญสือให้กับพยานทั้งห้าคนบนเรือหรือเปล่า
ให้บอกตรงกันว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
นะฮะ โอ้โห

ไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกไปแล้วก็เลยถามว่า

พี่เนี่ยมันฉี่แล้วใช่ไหม เฮ้ย ฉี่แล้ว เรียบร้

ที่หน่อเดียวเพราะอะไรรู้ไหมครับ

อีกคนนึงไม่ใช่ทนายความนะ
อ้าว

ความ โอ้อีกคนอีกคน

แหมสูงกว่า ทนายความอีกนะ ใช
เนี่ยเออ สูงกว่าสอง step แล้วกั

พูดออกมาแบบนี้ก็ตีความกันไปเยอะเลยนะฮะ

บอกว่ามีทีมสามทีมนะ

แถวสุขุมวิททีมที่สองไปเจอร้านแถวราช

บอกว่าไหนคนกระจายข่าวก็

ผมแล้วคณะทัวร์ก็เตรียมจอดหน้าบ้านผมดีนะ
เนี่ยที่ผมเนี่ยปิดรั้วก่อนวันจันนี้แหละครับ
จันทร์ที่สี่เมษายนผมจะชี้แจงและ
ขอเชิญชวนคณะทัวร์นะไปหาตำรวจ
ชุดทำคดีน้องแตงโมโดยผมจะขอแฉ
บางอย่างที่ตำรวจขอให้ผมทำ
ในวันที่ไปให้การผู้การนน

นะกวักมือเรียกผมมาเองอีกรอบ
ผมยุ่งคดีอื่นอยู่แท้
จันนี้รอฟังกันนะทุกคน
ทนายตั้มก็ยังโพสต์อีกนะครับว่าชีวิตผม
ผ่านอะไรมามากมายนะครับโดยดิสเคร
สารพัดโดนดิสเครดิตสารพัดนะฮะทะเลาะกับ
พบตรก็มาหลายคนหมายจับก็เคย
โดนมาแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นทนายตั้ม
สิทธาคนเดิมที่มีอุดมการไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือทนาย
รัชพลศิริสาครฮะก็
โพสต์เฟซบุ๊กไม่เชื่อฮะว่า

ตั้มมาไม่ใช่คนที่จะสอนให้
ลูกความบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือสอนให้
ลูกความทำผิดกฎหมายทนายตั้มไม่ใช่คน
แบบนั้นส่วนคนที่เป็นกุญสือนอก
จากอาจจะถูกดำเนินคดีแล้ว
อาจจะผิดมัญญาติทนายด้วยในข้อหา
ประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อ
ศีลธรรมอันดีประพฤติตนเป็นการ
เสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีแล้วก็
เกียรติคุณของทนายความด้วยนะฮะมันก็

บอกว่าถ้าคนที่หกเนี่ยและ

ดีด้วยเนี่ยคนที่หกคนนี้เป็นคนเขียนบทและ
เป็นกุญสือจะโดนข้อหานักเลยนะคุณนะ
คือจ้างวานใช้เป็นผู้ให้คนอื่น

ความผิดในคดีอาญาถ้าคุณ

และยิ่งคุณมีตำแหน่งทนายเนี่ยคุณ

ธรรมด้วยอันนี้ทนายเดชาบอกไว้นะฮะ ค่ะ